ทุกผู้ชมครับบ้านหลังนี้ครับที่สมุทรปราการนะครับ
กลางดึกคืนที่ผ่านมาดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
คนร้ายเนี่ยบุกเดี่ยวเข้ามาแล้วมาจี้ชิงทรัพย์จากบ้านเจ้าของบ้านไปเนี่ย
เงินสดเจ็ดหมื่นกว่าทรัพย์สินอื่นอีกเนี่ยรวมแล้วสองล้านกว่าบาทนะครับ
อย่างที่เห็นแล้วฮะ เป็นโจรนิสัยดีเหรอคะไหว้พระก่อน
มาถึงไหว้พระก่อนด้วย โอ้โห มีไหว้พระด้วยเห็นไหม
อย่างนี้นิสัยดีไหม ในคลิปไงเขาบอกโจรนิสัยดี
แต่ได้ไปเยอะเลยนะครับหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ
เป็นบ้านหรูนะครับในพื้นที่หมู่แปดตะมนตราชาเทวะ
ที่บางพลีสมุทรปราการนะครับตีสามยี่สิบนะฮะของคืนวันก่อน
คนร้ายคนนี้ไหว้พระเสร็จไปเปิดประตูห้องทำงานเข้าไม่ได้
ไปเปิดอีกห้องนึงนี่เป็นห้องนอนของเจ้าของบ้านเลย
จังหวะเจ้าของบ้านที่เป็น หญิงสาววัยสี่สิบปี
อยู่กับลูกชายวัยหกขวบนอนหลับกันอยู่สามีเนี่ยยังไม่กลับนี่
คนร้ายเนี่ยเข้าไปในห้องนอน แล้วพอเจ้าของบ้าน คือคุณผานิชมาศเนี่ย
ตื่นขึ้นมาเจอเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาปืนเนี่ยมาจี้บังคับ
เอาทรัพย์สินไป ได้รวมไปทั้งหมดเนี่ยสองล้านกว่าบาทนะฮะ
ถ้าเป็นเงินสดเนี่ยเจ็ดหมื่นกว่านี่คุณผานิดมาสเนี่ยเปิดบ้านให้ดูนะครับ
เปิดห้องให้ดูนะครับ บอกว่าความจริงบ้านเนี่ยรั้วรอบขอบชิดนะ
มีสองชั้นแต่ด้านหลังของบ้านจะอยู่ติดกับพื้นที่ก่อสร้างเฟสใหม่ของโครงการบ้าน
ก็เลยไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใครนะคนร้ายเข้ามาเนี่ยเดินเข้าไปในห้องเนี่ย
แล้วเจ้าของห้องตื่นมาพอดีคนร้ายเล็งปืนมาบอกห้ามส่งเสียงดัง
เจ้าของบ้านเขาก็กังวลเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าอยู่กับลูกชายวัยหกขวบด้วย
ทีแรกคิดว่าสามีกลับมาบ้านตื่นมาดูเอาไม่ใช่นี่เป็นคนร้ายนะครับ
คนร้ายคนนี้บอกว่าต้องการเงินสดห้าหมื่นบาท
คุณผานิดมาสบอกว่าตอนนั้นก็หยิบเงินในกระเป๋าซึ่งเป็นเงินสดมีอยู่สองหมื่นเจ็ดให้ไป
คนร้ายเดินออกจากห้องไปสักพักนึงเนี่ยเดินย้อนกลับเข้ามาในห้อง
บอกนี่ไม่ครบห้าหมื่นนี่ ถูกต้อง ด่าเจ้าของบ้านด้วยค่ะ
บอกว่าผมเนี่ยถึงจะเป็นโจรแต่มีศักดิ์ศรีนะคุณจะมีสิบล้านยี่สิบล้านก็ไม่เอา
ผมต้องการห้าหมื่น สุดท้ายต้องเปิดเซฟ แล้วทำไมให้มาแค่สองหมื่นเจ็ด
หยิบไปให้อีกห้าหมื่นเลยรวมเป็นเจ็ดหมื่นเจ็ด
เห็นของในเซฟนี่เลยหยิบไปอีกนะฮะในห้องในห้องนะครับต่างหูนาฬิกาสร้อยคอมือ
กระเป๋าแบรนด์เนมพวกนี้ก็เอาไป คือส่วนใหญ่จะเอาของที่เป็นสีทองอะ
เห็นเป็นทองคำอะไรพวกนี้เอาไปหมด รวมมูลค่าโอ้โหนาฬิกานี่เรือนหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็แพงใช่ไหม รวม ค่ะ ค่ะ
รวมแล้วก็สองล้านกว่าแต่ทรัพย์สินอย่างอื่นก็มีนะแต่คนร้ายไม่หยิบเลยนะที่มันไม่ใช่สีทองอะ
อาจจะมองว่าเออสีแบบนี้อาจจะไม่มีค่าเลยเล็งแต่สีทองอย่างนี้หรือเปล่าเดี๋ยวฟังเจ้าของบ้านนะฮะ
จันหน้ากันเป็นคนร้ายเขาก็หยิบปืนขึ้นมาแล้วก็เล็งมาที่เรา
แล้วก็เรากำลังจะส่งเสียงร้องนะคะเขาก็บอกว่าอย่าส่งเสียงดัง ให้กลับไปที่ที่นอน
เราก็ เดินกลับไปที่ที่นอนแล้วก็นอนกอดลูกเราไว้เขาก็เดินตามมาตลอด
แล้วเขาก็บอกว่าเขาต้องการเงินห้าหมื่นเราก็เลยลุกไปหยิบให้เขาอะนะคะ
เงินในกระเป๋าเราจริงๆมันมีประมาณสี่หมื่นเรารู้อยู่เนาะเงินสดในกระเป๋า
เราก็ดึงให้เขาไป เขาก็รับแล้วก็หายออกไปเราก็นอนกอดลูกอยู่ตัวแข็ง
คือพยายามควานหาโทรศัพท์มือถือค่ะ ค่ะก็ ผ่านไปสักแป๊บนึง
กำลังหยิบหามือถือได้แล้วกำลังจะกดโทรเขากลับเข้ามาในห้องเราอีกทีนึง

ทางสพบางแก้วก็มาตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
มาเอาหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านนะครับตรวจสอบแล้วเนี่ยคนร้ายปีนกำแพงมาทางด้านหลังของโครงการหมู่บ้าน ค่ะ
แล้วเข้าไปเดินสุ่มเปิดประตูบ้านหลายหลังซึ่งหลายหลังเนี่ยประตูล็อกหมด
แต่หลังนี้เนี่ยจังหวะโอ้โหมีประตูอยู่บานหนึ่งไม่ได้ล็อก
ก็เลยขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวกำลังตามตัวอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
หลังก่อเหตุคาดว่าก็ปีนกำแพงรั้วเนี่ยแล้วก็หลบหนีไปนั่นแหละ